ผมนายกัณวีสืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ขออนุญาตอภิปรายครับท่านประธานครับในหลักการเหตุผลและตรรกะ
ในการตัดสินใจที่ไม่สามารถที่จะรับรอง
ผมได้มีโอกาสครับท่านประธานได้มีการพูดคุยกับภาค
ประชาสังคมภาคประชาชนและนักวิชาการเรามีความเห็นตรงกันครับ
ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่ได้เป็นเพียงการเลือกผู้แทนของ
พี่น้องประชาชนมาเพื่อเปรียบเสมือนผู้รับเหมา
ที่ทำการแทนประชาชนในรัฐสภาเท่านั้น
แต่ประชาชนจำนวนมากได้ตัดสินใจเลือกว่า

หรือจะเป็นเสียงส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงประเทศเรา

และนี่คือวาระที่หลายพักการเมือง
ใช้ในการรณรงค์หาเสียงไว้กับประชาชน

ที่พวกเราที่อยู่ในรัฐสภาแห่งนี้
ต้องเคารพต่อพี่น้องประชาชน
ว่าพวกเราไม่ใช่ผู้รับเหมาอำนาจจากประชาชน
แล้วมากำหนดโครงสร้างอย่างไรก็ได้

โดยประชาชนและเพื่อประชาชน

แล้วอ้างว่าการกระทำการทั้งหมดนี้

พวกเราจะต้องใช้เหตุผลอย่างสุดความสามารถ

ดังนั้นครับท่านประธานผมจึงไม่สามารถเห็นชอบกับแนวทางการจัดตั้งรัฐบาล
ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างฝ่ายบริหารไปจากช่วงแปดหรือเก้าปีที่ผ่านมา
โดยเฉพาะกับความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้
ที่ใช้ประโยชน์จากคำว่าประชาธิปไตย
และโดยเฉพาะการแสวงประโยชน์จากความปรารถนาของประชาชน
ที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงการรณรงค์หาเสียง
โดยไม่ได้จริงจังและจริงใจอย่างเพียงพอที่จะยึดมั่น
ในเสียงศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนไว้วางใจและมอบให้
ท่านประธานครับ ทุกท่านที่เป็นสมาชิกสภาทรงเกียรติแห่งนี้
ทราบกันดีครับว่าการโหวตการโหวตสวนมติพรรคการเมืองเป็นเรื่องใหญ่เพียงใด แต่ในกรณีนี้ที่ท่านพยายามทำกันอยู่นี้ คือการโหวต

เป็นแง่มุมที่ผมให้ความเคารพและไม่ขอก้าวล่วง
แต่ปัญหาของประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ
เป็นเรื่องหลักการที่จะได้มาซึ่งอำนาจฝ่ายบริหาร
ที่แม้กรอบกฎหมายจะเปิดทางให้กระทำได้
แต่กรอบของคุณค่าประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากล
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ในรัฐสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้

เมื่อการทำให้การรณรงค์หาเสียง
เป็นเพียงการใช้ประโยชน์เพื่อการโฆษณาเท่านั้น
สิ่งนี้เป็นการกระทำที่ด้อยค่าการรณรงค์หาเสียง

เหลือไว้แค่เพียงการทำการตลาดทางการเมือง

จริงๆแล้วการรณรงค์หาเสียงนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ
ในการประมวลเจตนารมณ์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง

ในการกำหนดทิศทางของประเทศชาติร่วมกัน

แนวทางที่เหมาะสมที่สุดที่เคยเสนอไว้

แปดเดือนในการยืนยันมติมหาชนส่วนใหญ่

ที่ไม่เคยเห็นหัวพี่น้องประชาชนเลย
ท่านประธานครับเจตนารมณ์ของเสียงส่วนใหญ่
ประสงค์จะเห็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมในทุกด้าน
แต่สิ่งที่ประชาชนกลับได้ณปัจจุบันที่เราเห็นอยู่
คือตัวแสดงกลุ่มต่างที่เคยแข่งขันกัน

ที่ผ่านมาสุดท้ายกลายเป็นว่า

เพื่อแย่งกันปีนขึ้นไปอยู่จนบนยอดพีระมิดของโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมนั่นเอง
พูดให้แรงหน่อยครับท่านประธานประเทศชาติ
เราเสียโอกาสไปเป็นสิบสิบปีกับความขัดแย้ง
ที่ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอันผูกขาดและกดทับประชาชนมาโดยตลอด

การจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับโครงสร้างเก่าทางการเมือง
จึงเป็นสิ่งที่ผมไม่อาจเห็นชอบได้
การจัดตั้งรัฐบาลโดยสวนมติมหาชนส่วนมาก
ตามที่เคยรณรงค์หาเสียงกับพี่น้องประชาชนไว้
จึงเป็นสิ่งที่ผมไม่อาจเห็นชอบได้ด้วยเช่นกัน
และผมยังยึดถือและเห็นชอบในมติมหาชนส่วนมาก

สะท้อนโดยชัดเจนอย่างยิ่งผ่านการเลือกตั้งที่ผ่านมา
และเป็นเหตุผลเดียวการตัดสินใจในการลงมติครั้งนี้
ด้วยการไม่เห็นชอบให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
เพราะไม่ชอบโดยหลักการประชาธิปไตยสากลด้วยประการและทั้งปวง